แต่ละพื้นที่ก็มีจิตอาสามีหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนมาช่วยกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
คราวนี้เรามาตรวจสอบสถานที่ที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ในจังหวัดต่างๆกันบ้าง
ช่วงแรกนี้เรานำเสนอที่จังหวัดพังงา แปด จุด พัทลุง สิบเอ็ด จุด และจังหวัดพิจิตรอีก สิบสาม จุด

เชิญชาวจังหวัดพังงาร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้งแปดจุด
ได้แก่ ศาลากลางจังหวัดหลังเก่า วัดป่าโมก สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเกาะยาว วัดสามัคคีธรรม วัดมาตุคุณาราม วัดคงคาพิมุข วัดนิโครธาราม วัด
ประชุมศึกษา โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดพัทธลุงมีจำนวน สิบเอ็ด จุด
ได้แก่ สนามหน้าสารกลางจังหวัด
วัดบ้านสวน วัดควรปิยาราม
ที่ว่าการอำเภอเขาชัยสน
วัดเขาวง วัดถ้ำ

วัดตะโหมด วัดป่าพยอม

โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดพิจิตรมีจำนวน สิบสาม จุด

สนามกีฬาเทศบาลเมืองบางมูลนาค
วัดธนง วัดท่าบัวทอง

สนามหน้าที่ว่าการอำเภอวังทรายพูน

โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา